ส่วนช่วงนี้นะคะเราก็จะนำเสนอสถานที่
ที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชนในจังหวัดต่าง

แก่จังหวัดมหาสารคาม สิบสาม จุด
มุกดาหารอีกเจ็ดจุดและปิดท้ายที่แม่ห้องศรเจ็ดจุด

ขอเชิญชาวจังหวัดมหาสารคามร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบสาม จุด
เช่น ศาลากลางจังหวัด วัดสุวรรณาวาส
วัดกลางโกสุม วัดปัจจิมเชียงยืน

ยักษภูมิวราราม ที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม
บริเวณหน้าองค์พระบรมธาตุนาดูล
วัดบุรพาหนองบัว ที่ว่าการอำเภอยางศรีสุราช
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดมุกดาหารมีจำนวน เจ็ด จุด ได้แก่
วัดป่าศิลาวิเวก วัดป่าวิเวกวัฒนาราม อำเภอคำชะอี
วัดโพศี วัดทุ่งสว่างวัฒนาราม
วัดสุภากรนิคมธรรมราม วัดไตรภูมิ
และวัดป่าวิเวกอำเภอว่านใหญ่
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดแม่ฮ่องศรมีจำนวน เจ็ด จุด ได้แก่
ลานสนามกีฬาเทศบาลเมือง วัดโพธาราม
ที่ว่าการอำเภอปางมะผ้า วัดทรายขาว
วัดแม่ลาน้อยเหนือ วัดจอมแจ้ง และวัดคอนพึ่ง
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา